เรื่องนี้โอ้โหเขาว่ากันว่ามันหลอน

ห้องพักห้องหนึ่งที่เขาเอาไว้สำหรับเก็บของ
ไม่มีคนอยู่ข้างในแต่กลับมีเสียงเด็กร้องออกมาครับ

ในตอนแรกเนี่ยได้ยินเสียงเด็กร้องใช่ไหม แต่มันจะมีเสียงดนตรีอื่นคลอไปด้วย เราก็ใส่ลงไปด้วยไงแต่เสียงเด็กเราไม่ได้ใส่ผมอยากให้คุณดูแล้วก็ฟังนะนี่คือคลิปต้นฉบับที่เราได้มา ใช่ค่ะค่ะ อืม ได้ยินเสียงเด็กไหม อะอันเนี้ยเราไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น เนี่ยครับมีเสียงเด็กดังออกมาจากห้องเช่าห้องนี้ ได้ยิน

ใช่ก็เห็นไหมล่ะมีไม้แขวนเสื้อเหมือนคล้อง
ล็อกไว้ เอาไว้เป็นกุญแจ อะ
เขาระบุข้อความบอกเอาไว้ว่าเสียงเด็กร้องมาจากไหน
ห้องนี้ไม่มีคนอยู่กลางวันแสกเลยนะ
เหตุมันเกิดที่บ้านพักเลขที่
โอ้โหพอคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปเท่านั้นแหละครับชาวเน็ต
ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แล้วเขาขอร้อง
ขอร้องคนที่ถ่ายคลิปนั่นน่ะ ช่วยหน่อย
บุกเข้าไปพิสูจน์หน่อย
อยากรู้จริงว่าข้างในสรุปแล้วมีคนจริงหรือไม่
เอางี้จัดให้ฮะเจ้าของคลิปเขาจัดให้ตามคำเรียกร้องนี่
เอาออกเลย แล้วเปิดเข้าไปข้างใน ไม่มีคนอยู่จ ค่ะ
แต่อย่างนี้ต้องเดินสำรวจไปเรื่อย
แล้วสักพักไปที่บริเวณหลังห้อง
ตรงนี้จะเห็นอะไรบางอย่าง
ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีหน้าต่างแล้วด้านหลังต่อ

มีห้องพักที่ต่อจากห้องนี้
มีความเป็นไปได้ไหมว่าเด็กที่ร้อง
เสียงเด็กที่ร้องมันมาจาก ห้อง พัก ด้านหลัง ของห้องนี้ถ้าถ่ายเป็นภาพ จะหา ว่าผมเล่น

จริงนะเสียงเด็กอ่อน
กับเสียงแมวบางทีคล้ายกันมากนะ